มาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างก็ดูท่าจะยังยืดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
สำหรับกรณีความสัมพันธ์ของบ้านคุณไม้พี่รัฐคุณซาร่า
ตกลงยังไงดีก่อนหน้านี้เหมือนจะจบได้สวยแล้วนี่
แฟนคลับเขาทักเข้าไปถามคุณไหมเรื่องว่าได้เจอลงเจอลูกอะไรบ้างไหมนะคะ
นี่แหละค่ะเรื่องของการพบเจอลูกโดยไม้เนี่ย
บอกว่าตั้งแต่ให้นาฬิกากับน้องแม็กเวลเนี่ย
คือนาฬิกาของเด็กเนี่ยสามารถติดต่อคุณพ่อคุณแม่ได้

แรกก็ติดต่อได้ค่ะแต่พักหลังไม่ได้คุยมาเป็นเดือนแล้ว
หลายคนก็เลยตั้งข้อสงสัยกันอีกว่าเอ๊ะบ้านนี้มีปัญหาอะไรกันอีกหรือเปล่านะคะ
ล่าสุดค่ะเจอสาวซาร่าพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัว
เธอก็ขอชี้แจงหลายประเด็นที่เกิดขึ้น

เรื่องที่มีคนอ้างว่าเป็นญาติคนสนิทของซาร่า
แล้วออกมาชี้แจงแทนเธอทั้งหมดทั้งมวลนี้
แล้วก็อัปเดตคดีเรื่องที่นัดไกล่เกลี่ยกันวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
ที่จะถึงนี้ด้วยนะซาร่าจะว่ายังไงทั้งหมด

น่าจะเป็นช่วงที่น้องอยู่ภูเก็ตแล้วตัวซาร่าอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนน้องเขา ทำที่ชาร์จแบตหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทางที่บ้านเราก็ก็ช่วยกัน
เราก็คุยกันอยู่ไม่ใช่ว่าเราไม่คุยกันเพราะว่าเหมือนเหมือนตัวนาฬิกาอะไรอย่างนี้ที่ที่คุณพ่อน้องเขาให้มามันก็น่าจะแบบแจ้งเตือนฝั่งคุณพ่ออยู่ตลอด
ซาร่าอยากให้ข่าวทุกข่าวที่มันออกมาเนี่ยมันสื่อสารจากซาร่าโดยตรงดีกว่าเพราะว่าเราก็ไม่รู้ข่าวมันมาจากหลายทิศหลายทาง
ถ้าเกิดมันไม่ได้ออกมาจากซาร่าโดยตรงก็รอคำตอบจากเรา
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องถึงขบวนการศาลแล้วเพราะฉะนั้นคนที่จะตัดสินเรื่องนี้จริงๆเนี่ยก็คือผู้พิพากษา
ซึ่งเขาจะต้องเห็นผลประโยชน์ที่สูงสุดแก่ลูกของเราทั้งคู่
อันนี้ตอบไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราเรายังไม่เคยเจรจากันเลยสักครั้ง
ทุกครั้งที่ไมค์เขาอยู่กรุงเทพซาร่าพยายามที่จะจัดตารางทุกอย่างให้ให้กับพ่อกับลูกอยู่แล้ว
รับรองบุตรมันเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าไมค์เขาเป็นพ่อน้องตั้งแต่วันที่ซาร่าให้ให้คุณไมค์เขาเซ็นใบเกิดตั้งแต่น้องเกิด
ไม่พูดเรื่องวาดีมแล้วกันค่ะเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องเรื่องเขาไม่ใช่คนในวงการอะไรอย่างนี้ค่ะ
ล่าไม่อยากเอาเรื่องส่วนตัวของเขามามาพูดในสาธารณะอีก
ก็ขอให้เรื่องนี้จบกันด้วยดีนะคะ อ่าดราม่าหลากหลายเรื่องราวนะคะ